ว่าพฤติกรรมที่ผมกำลังจะแสดงต่อไปนี้

นั่งให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเอาขาไปทางนู้น

หาไปตรงนู้น

เป็นเสือได้ไหม เสือ เออเออเสือก็ได้

โอ้โห พี่เบิร์ต
เคยเจอพี่เขาไหมอืม

บอกวัวบอกควายยังบอกง่ายกว่านี้เลย

หน้าหนังเท้าอะ เออโอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

แล่นลงเส้นรัฐกระบังสามทุ่มยี่สิบเก้าตุลาคม

ใครเคยเจอเม้นต์มาเม้นต์มา

วิงวอนให้ตรวจสอบพฤติกรรมคนขับรถ

เล่าว่าขึ้นรถจากหน้าห้างดังถนน

ไปนั่งที่ไอ้เบาะฝาครอบเครื่อง

แล้วก็มีผู้หญิงยืนโหนอยู่

แต่ขอวางกระเป๋าได้ไหมแล้วให้คนอื่นนั่งแทนได้ไหม
ปรากฏว่าโชเฟอร์ไม่พอใจครับด่าซะ
ไล่คนที่ไม่ทำตามคำสั่งของเขาเนี่ยมึงลงไป
แล้วด่ากราดครับด่ากราดตลอดทางด่าเสียหาย
ด่าผู้หญิงด่าผู้ชายด่าเด็กทุกคนกลัว
นี่แหละครับส่งหลักฐานไปร้องที่นะครับ
เพจหนึ่งห้าแปดสี่แล้วก็เรื่องของรถโดยสารสาธารณะด้วยนะครับ
แต่กลับมีแค่ข้อความอัตโนมัติตอบกลับมา
ก็เลยคราวนี้ต้องอ้าวถ้าทางการไม่ได้ก็พึ่งสายไหมต้องรอด
เดี๋ยวจะไวนะเดี๋ยวจะไวแจ้งความไปที่สนรัฐกระบังด้วย
โอ้โหเมื่อวานนี้มาแล้วครับบริษัทต้นสังกัดรถเมษายหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับ
เรียกตัวนายโยธินอายุเจ็ดสิบปีนะครับคนขับในคลิป
พี่คนนี้เหรอ ครับผมมาถามเนี่ยมาถามข้อที่จริงด้วยโดยมีตำรวจสนลาดกระบังร่วมสังเกตการณ์ด้วย
เขาอ้างบอกว่าก็ผู้ชายที่ถ่ายคลิปมาทำตัวเป็นนักเลงนี่ครับ
ยืนขวางประตูรถ แล้วไม่มีกระเป๋าบอกที่ตามอย่างที่บอกเลยว่ากระเป๋าใหญ่อะไรนะ
เห็นมีเลยนะครับยืนยันเขาไม่ขอโทษครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะฟังเขาเสียงเขาก่อนดีกว่าเอ้ยพูดต่อไม่ไหวแล้วอะ
เขาจะยืนขวางประตูไง แสดงตัว แสดงตัวกูแรกนักเลงไงเก๋า
แล้วผมอาจจะแจ้งตัวกลับก็ได้นะ เออ เออ บอกไม่เชื่อไง
ผู้โดยสารบอกยากบอกมึนเกิดคนอื่นมาเป็นไรมา

ใครล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ไอ้ที่จะแจ้งข้อหากลับนี่ข้อหาอะไรนะ
ไม่เชื่อฟัง ไม่เชื่อฟังใครนะโชเฟอร์

แต่ ว่า ไอ้ ไอ้คลิปนี้นะ มันเป็นคลิปที่พอเผยแพร่แล้ว ข้อหา นี้ เออ อืม
ทำให้คนที่ถูกว่าถูกกล่าวหาได้รับความเสียหาย
แล้วคนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนไม่ ดีเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับ อืม
คุณผู้ชมอย่าทำ บางทีนะผมเคยฟ้องคนหมิ่นประมาทผม ครับ
บางทีเสียตังค์แล้วจะได้กลัวนะไม่ได้อยากจะค้าความหรอก
บางทีเสียตังค์แล้วจะได้กลัวล่าสุดบริษัทรถเมย์ว่ายังไงอะ
ตกงานเลยยังไม่ทันได้แจ้งความกลับเขาเลยพี่เป็นไง
และจะส่งเรื่องถึงกรมการขนส่งให้พิจารณาเรื่องของใบขับขี่
นี่ตกงานแล้วจะหมดอนาคตด้วยนะไม่ใช่ตกงานธรรมดานะ นี่แหละครับ
นะครับก็ประสานสนประเวทสนอุดมศุกร์ด้วย
เพื่อหาท้องที่รับผิดชอบและจะแจ้งข้อหาต่อไป

โอ้โ หนี่ แหละครับดูเอาไว้ นี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมแสดงความเห็นมาเพียบเลยเออ ไปทำ อะไรอะเออ
แล้วคืออายุเจ็ดสิบแล้วอะ จะหางานใหม่ก็ลำบาก
ใช่คุณผู้ชมแต่ย้ำนะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมเฉพาะบุคคล

หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ไม่ดีทุกคนไม่ใช่
ใช่นะคือพี่โชเฟอร์คุณลุงโชเฟอร์ที่น่ารัก
รักแล้ว ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่กระเป๋าที่น่ารักน่ารักก็ยังมี อีกหลายคนเลยครับครับ